ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้ครับการสั่งอาหารทางแอปพลิเคชัน
ปรากฏว่ามีอยู่เจ้าหนึ่งครับวันนี้ครับทุกผู้ชมครับ
มีคนเขาสั่งออเดอร์นะให้มาส่งที่บ้านเนี่ยนะครับ
จักรยานยนต์ทั้งหลายหลากหลายยี่ห้อเนี่ยอันนี้เป็นยี่ห้อหนึ่งนะฮะ
สีชมพูแบบนี้ท่านก็รู้อยู่แล้วยี่ห้ออะไรนะ
แต่ว่าคนที่สั่งเนี่ยสั่งกาแฟเป็นร้อยแก้ว
แล้วปักหมุดที่อยู่เนี่ยไปบ้านของคนคนหนึ่ง
ซึ่งพอมาถึงบ้านเขาบอกโอ้โหไม่รู้เรื่อง
หาไม่เจอฮะ นี่เขาก็โอ้โหยุ่งเลยทีนี้
ทั้งเจ้าของบ้านทั้งทางกลุ่มวินไม่ใช่วิน
เป็นผู้ที่ขี่จักรยานยนต์รับของส่งอาหารของเจ้านี้นะฮะ
เขาก็ยุ่งเลยนะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นร้อยแก้วนะครับทุกผู้ชมครับ
พนักงานพอไปถึงบ้านเนี่ยนะเจ้าของบ้านนะครับ
บอกไม่ได้สั่งนะเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงนะครับ
ไปถึงถามใช่คุณอาร์ตหรือเปล่าครับ
คุณอาร์ตบอกอ๋อไม่ได้สั่งเลยค่ะ
สอบถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็ไม่มีคนชื่ออาร์ต
ไม่รู้ใครสั่งอาหารอาร์ตไหนก็ไม่รู้
แต่เขาไม่ได้มาพร้อมกันหมดนะฮะมาทีละคันนะครับ
คนที่โพสต์เนี่ยบอกว่าคันแรกมายังไม่เท่าไหร่
เริ่มแปลกใจคันที่สองนะครับ
คันที่สองคันที่สามคันที่สี่
แต่ละคันเนี่ยมาคันหนึ่งกาแฟที่สั่ง
ออเดอร์ไม่ต่ำกว่าคันละแปดแก้วนะฮะ
คันแรกมาเนี่ยยังแบบเอกใจ
แต่คันหลังมานี่เริ่มจากเอกใจเป็นแปลกใจ
แล้วก็ไม่สบายใจแล้วใครแกล้งใครสั่งเนี่ย
สุดท้ายจบที่คันที่เก้าฮะ
แล้วก็เป็นเจ้าเดียวกันหมดเลยยี่ห้อเดียวกันหมดเลยนะฮะ
ผู้โพสต์เนี่ยบอกว่ามาที่บ้านของเธอเนี่ย
คันที่เก้า ถ้านับคันนึงเนี่ย
แก้วนะครับมีกาแฟราวเจ็ดสิบสองแก้ว
อันนี้นับแบบเฉลี่ยนะเพราะเธอก็จำไม่ได้ว่าแต่ละคันเนี่ยกี่แก้วบ้าง
แต่มากกว่าแปดแก้วแน่นอนเอาเป็นว่าเกือบร้อยแก้วอะ
ส่งมาที่บ้านเธอกาแฟที่สั่งทางเนี่ยฮะ

โทรไปหาคนที่สั่งนะครับไม่รับสายนะครับ
ส่งข้อความไปก็ไม่ตอบ
ในวันเดียวกันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
มีคนมาส่งอาหารที่บ้านเธอสามรอบนะ
เจ้าของโพสต์เนี่ยบอกนะเพราะว่าอยากเตือนใจว่าอย่าไปทำอย่างนี้เลย

รอบที่สองเนี่ยตอนทุ่มหนึ่งนะครับ
มาส่งที่บ้านเพื่อนบ้านอีกห้าคัน
สั่งกาแฟเกือบห้าสิบแก้วรอบสุดท้ายจบช่วงสี่ทุ่ม
รวมแล้วคนที่สั่งคนนี้เป็นผู้ชายที่บอกชื่ออาร์ตเนี่ย

เขาก็ต้องทำเรื่องรายงานไปยังบริษัทต้นสังกัด
สุดท้ายพนักงานก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ

ก็แจกจ่ายให้ชาวบ้านแถวนี้นะครับ

คนโพสต์บอกว่าอย่างนี้ต้องขอตำหนิเลยนะครับ

ไร้สาระมากนะมาแกล้งคนทำมาหากินทำให้เขาเสียเวลานะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะเจ้าของบ้านที่ประสบเหตุ
สักพักคันที่สองมาเขาก็บอกว่าเนี่ยคนชื่ออาร์ตโทรไปไม่รับเหมือนกันก็สั่งเป็นกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คันที่สามก็มาอีกพอคันที่สามมาเขาก็เริ่มบอกว่าเอ้ยไม่ใช่แล้วทำไมสั่งเยอะจัง
แล้วสักพักหนึ่งคันที่สี่มาคันที่ห้าก็ทำมาคือตามมาติดติดยันไปคันที่แปด
สรุปแล้วก็คือจบที่คันที่เก้าค่ะ
เขาจะโทรไปทางบริษัทนะคนใดคนหนึ่งคือจะแจ้งกันทางไลน์กลุ่ม
ผู้โพสต์ก็เลยเอามาโพสต์เตือนนะครับว่าอย่าไปแกล้งเขาเลย
เพราะว่าคนที่เขาทำงานด้านนี้เขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะ
ไม่ใช่ว่ามาส่งอย่างเดียวแล้วก็ได้กำลีกำไรอะไรใช่ไหม
บางคันก็ต้องออกเงินไปก่อน ก็ต้องไปเคลียร์บริษัทอีก ค่ะ
ว่าโอ้โหผมถูกแกล้ง จริงวุ่นวายกันหมดอะนะคะ